และในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาพิเศษพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้
ปรายศนีย์ไทยเขาได้มีการจัดทำตราปรายศนียากรชุดพิเศษค่ะ
เอาไว้เป็นที่ระลึกในโอกาสมหามงคลนี้
แล้วก็เพื่อบันทึกเรื่องราวพระราชพิธีครั้งประวัติศาสตร์
รอบ หกสิบเก้า ปีของประเทศไทยด้วย
ไปติดตามจากรายงานกันเลยค่ะ ตราไปรษณียากรที่ระลึกชุดพระราชพิธีบรมราชาภิเษกรัชกาลที่สิบ ได้รับพระราชทานพระราชานุญาตจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลให้อัญเชิญ
พระองค์เครื่องแบบทหารบกเต็มยศ ประกอบอักษรพระปรมาภิไธยและภาพพระบรมมหาราชวังเป็นพื้นหลังมาจัดพิมพ์ ถือเป็นครั้งแรกที่ไปรษณีย์ไทยใช้เทคนิคการพิมพ์บนฟอยล์กระจก
เพื่อเพิ่มความแวววาวให้แก่ภาพบนดวงตราปรายศนียากร
พร้อมกับใช้เทคนิคพิเศษพิมพ์ห้าสี
ฟ้า เหลือง ดำ แดง และสีขาวพิเศษ
พิมพ์ลงบนฟอยกระจกและปั๊มดุลนูน
ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกของโลก
สีแล้วเนี่ยเราก็ยังมีการใช้เทคนิคปั๊มดุลนูนขึ้นมา
เพราะฉะนั้นสแตมดวงนี้ก็จะมีเป็นภาพดุนนูน
ซึ่งจะเป็นบริเวณของพระฉายลักษณ์
แล้วก็ตัวหนังสือประเทศไทยตัวหนังสือสิบบาท
นะคะก็จะจะเป็นดุนนูนขึ้นมา
นอกจากนั้นก็จะมีการปั๊มฟอยทองด้วย
มีการวาดเส้น รอบ
ขอบขอบของพระบรมมหาราชวังเป็นสีทอง
ซึ่งซึ่งจะทำให้สแตมดวงนี้ดู งดงาม

ชุดพระราชพิธีบรมราชาภิเษกรัชกาลที่สิบ
นับเป็นชุดที่สี่ในรัชสมัยรัชกาลที่สิบ
โดยตราปรัชนียากรที่ระลึกชุดแรกคือ

สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกร

เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบห้า พรรษา
เป็นภาพพระชายลักษณ์พระราชทาน
ฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีบรมราชวงศ์
ประกอบอักษรพระประมาพิไทยวปร.
พร้อมข้อความบรรยายบนพื้นภาพสีเหลือง

จำหน่ายครั้งแรก ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพัน
ชุดต่อมาคือชุดวันเฉลิมพระชนมพันศา
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกร

เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา

ประกอบพื้นหลังเป็นลวดลายไทยสีเหลืองทอง

และตราปรัชนียากรทั่วไปเพื่อการใช้งาน
ที่อันเชิญพระฉายาลักษณ์ครึ่งพระองค์
ทรงประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์
อันเป็นโบราณมงคลนพรัชราชวราพร
มาเป็นแบบประกอบลวดลายไทย

และถือว่าเป็นชุดตราปรัชนียากร
พระชายลักษณ์ชุดแรกแห่งรัชกาลปัจจุบัน
ข่าวเทราะทีวี รายงาน